เริ่มที่เหตุการณ์ทางภาคใต้กันก่อน
เขามีคนร้ายไปกราดยิงตำรวจภูทรประแงะ
ทั้งมีผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บ
ซึ่งล่าสุดมีการเปิดเผยมาบอกว่าคนร้ายกลุ่มนี้เขามีการทำงานแบ่งเป็นสามชุด
แล้วก็คาดว่ามีการวางแผนเป็นอย่างดี
ซึ่งมีแนวร่วมในการก่อเหตุนั้นถึงสามอำเภอทีเดียวครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอก

ซึ่งเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาส

ความคืบหน้าที่คนร้ายใช้วุฒิสงครามไปกราดยิงตำรวจภูทรระแงะ
เสียชีวิตหนึ่งนายแล้วก็บาดเจ็บถึงห้านาย

จากการประเมินสถานการณ์แล้วก็การแกะรอยกลุ่มคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุครั้งนี้
มีประมาณยี่สิบคนนะครับ
โดยกลุ่มนี้เขาแบ่งงานกันออกเป็นสามชุด
คือชุดแรกจะไปป้นรถกระบะ
ที่สองรับหน้าที่ใช้อาวุธสงครามกราดยิงใส่ตำรวจครับ
และชุดที่สามเป็นชุดสุดท้าย
คอยขับรถยนต์ไปรับชุดที่สองหลบหนีหลังก่อเหตุ

โดยเชื่อว่าพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ย

คืออำเภอสุขิรินอำเภอจนะแล้วก็อำเภอระแงะครับ

หาตัวกลุ่มคนที่ลงมือจะแกะรอยตาม

เป็นประหลัดอบตร่มไซของอำเภอสุขิรินเสียชีวิต

เมืองต้นเชื่อว่าคนร้ายบางส่วนยังกบดานที่บ้านของสมาชิกแนวร่วมในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง
ส่วนหลักฐานที่พบในจุดเกิดเหตุอยู่ระหว่างการรอผลการตรวจพิสูจน์ปลอกกระสุนปืน
หลังเจ้าหน้าที่ยึดคืนมาได้ตั้งแต่คืนที่ผ่านมาครับ
และล่าสุดขณะที่ผู้บาดเจ็บนั้นอาการก็ปลอดภัยแล้ว
แต่ว่ายังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสองนาย
คือดาบตำรวจธีมรพงศ์แก้วชำนาญแล้วก็สิบตำรวจโทพงศธรแก้วประเสริฐ
ส่วนที่เหลือสามนายนั้นแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้ครับ
อีกหนึ่งพื้นที่ใกล้เคียงกันคือจังหวัดปัตตานี
พลตรีโพธนวลบุญนะครับเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีเนี่ย
ก็สั่งการให้ทุกพื้นที่เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
พร้อมจัดกำลังตั้งด่านตรวจลอยเสริมในเส้นทางรอบนอกที่เชื่อมต่อกับเขตเมืองแล้วก็
เส้นทางรอยต่อจังหวัดปัตตานีนราธิวาสแล้วก็ยาลาเกรง
ในการป้องกันคนร้ายลักลอบนำระเบิดนะครับไปก่อเหตุในตัวเมืองได้อีกนั่นเองครับ